เคยคุยกับเราไปคุยกับพี่อ้ำ

มันก็เรียกว่าเจ้าอยู่แล้ว

And Fit อยู่แล้วตั้งแต่ตอนแบบรู้จักกันใช่ก็แบบเหมือนมี
ช่วงนั้นปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เหมือนมาอยู่ในกลุ่มนี้อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเป็นพี่น้องกันมีอะไรก็ช่วยเหลือ

เหมือนน่ารักกับพีคตลอดอะค่ะ จริงๆเราซีเรียสไหมครับกับที่เขาจับตามองอะไรเงี้ย เขาเขาเขาจับโยงกันขนาดนี้
คือพีคว่ามันด้วยแบบเหตุการณ์ที่มันแบบใกล้กันด้วยมากกว่า
แต่ว่าจริงคือเหมือนพี่กับเขาก็เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ
ที่สนิท ใช่เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนก็ได้แต่ว่าเขาอายุน้อย
ใช่ก็เหมือนแบบว่า มีอะไรก็ยินดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรให้
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแซวกันไหมครับ
รู้ข่าวนี้เพราะแม่เป็นคนชวนพี่เกม คือเหมือนพีคอะ
เคยเห็นข่าวของพีค กับเขาแต่ว่าคือเราก็ยัง
ถามกันอยู่เลยว่าแบบคือเหมือน
คือเหมือนมันมันมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พี่บอสเองเขาก็ซีเรียสไหมพี่
ตอนพี่ตอพี่ตอได้ทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ตอนนั้นคือแบบเหมือนเหมือน เหมือนก่อนที่จะมาเจอพี่ตอ
เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าแบบพี่ก็จะแนะนำว่าเพื่อนพี่มีใครบ้างอะไรแบบนี้
ทราบอยู่แล้วค่ะ เรียกว่าไม่น่ามีปัญหาใดๆกับเขา

ไม่มีค่ะ ไม่มี กับความรักของเราบ้าง นะคะ เป็นไงบ้าง เราเป็น ไงบ้าง ตอนนี้

ขยันเข้าครัวด้วยช่วงนี้ อ๋อไม่

แบบเหมือนเขาชอบทำกับข้าว

มีกิจกรรมทำด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือเพิ่งเริ่มนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบทำอีกเยอะ
มีไว้ก็ดีค่ะใช่ก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างค่ะ
ของหวานก็ทำเก่งแล้วแต่ไม่ไม่ไม่เก่ง
ของหวานก็เคยทำถนัดมาแล้ว
ตอนนี้ก็ลองมาแบบของคาวบ้าง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่า อาทิตย์หน้าเดี๋ยว
เมนูไหนเป็นพิเศษ
ไม่ค่ะแต่พี่พอจะทราบว่าว่าชอบแบบไหนอะไร

ก็จะมีแต่คนที่เขาดูแล้วก็จะแบบโอ้โหน่ากินมากเลย
แต่รสชาติเนี่ยยังไม่มีใครได้ชิม
พีคชิมแต่ว่าพีคก็บอกว่ามันอร่อยนะคะ
ใช่เราก็ไม่ได้ไม่ได้หลอกตัวเอง
แต่ยังไม่ได้เตรียมตัวจะเป็นแบบแม่ศรีเรือนเต็มตัวประมาณ
จริงความเป็นแม่ศรีเรือนเนี่ยพีก็ปลูกฝังตัวเองมานานแล้วค่ะ
ใช่แต่มันมีโอกาสแบบแค่แบบได้ได้ได้เข้าไปทำหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะก็
ช่วงนี้ก็สนุกค่ะก็เลยแบบมีเวลาก็เออหานู่นหานี่ทำ
ถ้าถึงเวลาก็พร้อมออกเรือนได้เลย ไม่ต้องเรียนอะไรเลย

ปรับปรับเรื่องแบบการแต่งตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ปรับหรือเขาปรับ

รู้นะว่ามันเป็นแฟชั่นแต่

แต่ว่าแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ค่ะนิดหน่อย
แต่ว่าไม่แน่เดี๋ยว

ขายาว แสดงว่าเวลาพี่พีคไปไหนนี่
หนุ่มๆมองเยอะว่าอย่างนั้น อ่าก็ ก็ตัว
แต่จริงๆพี่ว่าพี่ใส่อะไรมันก็ไม่ค่อยโป๊พี่ตัวเล็กไงคะ
แต่ว่าแบบอ่าเห็นแบบโดนโดนพูดมาหลายทีแล้วก็ก็จะก็จะลองลองดูให้อะไร
ต้องลงตู้เลยไหมคะตอนนี้
ไม่รู้ค่ะแต่แบบก็คงแบบมีเพิ่มอะไรแบบเนี้ยค่ะเวลาซื้อก็อาจจะแบบอะนึกนึกถึงเขาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ไม่ได้ยิน นอมินีไงเหลือแต่เรียกภาษีให้กูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
จะทำแล้วต้องพักประมาณแบบ พอแหละ ประหยัดแบตเปล่า

ขอต้อนรับเข้าสู่งาน
เดี๋ยวจะเรียกความสุขีดีให้กูแล้วกันสักครั้ง

สวัสดีครับ

เออ

ขอร้าพที่คุณมาก
ขอร้าพที่คุณมาก